เมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะก็มีข่าวที่คนดูแล้วโอ้โหสลดใจเพราะว่าเด็กสี่คน
ที่เป็นลูกครึ่งไทยสวิสตกลงมาจากห้องพักนะคะแล้วก็ตกลงมาพร้อมกันเลยสี่คน
น้องชายคนเล็กห้าขวบเสียชีวิตแล้วก็ที่เหลืออีกสามคนเนี่ยบาดเจ็บแต่ว่าคนที่เจ็ดขวบก็เจ็บหนักหน่อย
น้องดานี่ค่ะ น้องชนิดาเดลโบเรลนะคะ อายุเจ็ดขวบ
คุณพ่อเขาก็โพสต์ข้อความไว้อาลัยแปลเป็นภาษาไทยว่า
ลูกสาวคนที่สองอันเป็นที่รักของฉันได้จากไปแล้ว
ฉันเสียใจฉันขอโทษนะชะนิดาชะนิดาคือชื่อจริงของน้องดานี่
ที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็ข้อความเพิ่มเติมก็บอกว่าหนูอยู่กับนานา
และน้องเล็กก็คืออเล็กลูกชายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ต้องอยู่กับอาชญากรพวกนั้นหลับให้สบายนะคะนางฟ้าตัวน้อยของพ่อแล้วก็ลงชื่อพ่อนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากข้อความนี้ถูกโพสต์ลงใน
ออนไลน์คนก็มาแสดงความเสียใจกันเยอะเลยนะคะ
นายมาเชลก็บอกว่าตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
กว่าจะได้เจอลูกนั้นยากมากมีเรื่องเข้ามาตลอด
ตอนที่น้องดานี่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็ไปเยี่ยมตอนเลิกงานทุกวัน
ก็ไม่อยากจะไปเจอกับแม่ของเด็กก็คือนางสาวรัติการเขาก็พยายามไปหาลูกตลอด
ก่อนหน้านี้ไปเยี่ยมน้องลูก้าลูกชายก่อนจะออกจากโรงพยาบาล เนี่ยค่ะ
แล้วก็คุยกันปกติวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาไปเยี่ยมน้องลูก้า
แต่น้องลูก้าไม่สวัสดีด้วยไม่คุยกับเขาเหมือนเมื่อก่อนเขาก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
คือตัวพ่อเองก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา
นายมาเชลบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็พยายามไปคุยกับตัว
คนที่เป็นแม่ก็คือนางสาวรัติการอยู่ตลอดแต่แม่เนี่ยไม่ยอมคุยด้วยสักทีไม่ยอมคุยด้วย
เนี่ยก็คุยกับเพื่อนว่าให้เขาเข้าไปคุยกันแบบส่วนตัว
พอเข้าไปใกล้ตัวแม่ก็เหมือนกับไม่ยอมคุยอะค่ะ
ทำท่าตกใจเหมือนกับว่าตัวพ่อจะมาทำร้ายร่างกาย เนี่ยแล้วก็ไม่ยอมให้เจอลูกด้วย ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอกับคุณตาของน้องทั้งสี่คนนะคะ
คุณตาอีทประกายแก้วค่ะ
คุณตาบอกว่าทำใจเอาไว้ล่วงหน้าหลายวันแล้วค่ะ
กลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณหมอที่ดูแลน้องดานี่ก็แจ้งกับญาติญาติแล้ว
ว่าให้ทำใจล่วงหน้าเอาไว้เลย
แต่ว่ายังไงก็ตามมันทำใจไม่ได้หรอกค่ะกับการจากไปของน้องดานี่ครั้งนี้นะคะ
แต่ก็คิดว่าน้องคงไปสบายไม่ต้องทุกข์ทรมานเจ็บปวดอีกต่อไป
นอนตลอดมาไม่เคยมีขยับไม่มี ไม่มี ดุกดิกอะไรเลยนอน
เฉยๆอย่างนั้นน่ะ เขาบอกมาแล้วต้องทำใจ แล้วทำใจเนี่ยผมก็ไม่ผมก็ไม่สนใจผมก็ออกมาข้างนอก เมื่อคืน
อยู่ตั้งเที่ยงคืน อยู่ตั้งเที่ยงคืนแล้วหมอบอกฉีดยากระตุ้นหัวใจ
เดี๋ยวชีวิตไปสบายสบายแล้ว
ว่าการเจ็บปวดนั้นไม่มีเอาว่าโอ๊ยอะไรเลย
ทีนี้ก็รอดสองคนไปสองรอดสอง
พอสองคนเนี่ยที่รอดเนี่ยก็ดีหมดแล้ว

ก็เลยถามความคืบหน้าอาการของน้องอีกสองคนว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
น้องต้นกล้าอายุสิบขวบนะคะคุณตาบอกว่าตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว

ส่วนน้องดีดี้เด็กหญิงดีมาพาเมล่าโบเรลอายุ สิบเอ็ด ขวบก็รู้สึกตัวแล้ว
แต่ผ่าตัดไปห้าครั้งค่ะ น่าจะต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งนะคะ
ส่วนกำหนดการจัดงานศพน้องดานี่คุณตาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับศพของน้อง
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทวงสารามแถวแถวลาดพร้าวนะคะ
สวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่ห้าโมงเย็นค่ะ

ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ

ดูแลลูกหลานต้องใกล้ชิดจริง